ที่จังหวัดพระนครสิทธิยามีวัยรุ่นก่อเหตุ
พังประตูร้านติดตั้งจานดาวเทียมเข้าไป
คือไม่ได้ไปเอาอะไรไม่ได้ไปขโมยของไม่ได้อะไรนะ
แต่ว่าตามแฟนสาวเข้าไปในนั้นเพราะว่าทะเลาะกันข้างนอก

มีการโพสต์ภาพอาวุธข่มขู่เจ้าของร้าน
แล้วก็อ้างรู้จักว่าอ้างบอกว่ารู้จักผู้มีอิทธิพล
ไม่กลัวใครทั้งสิ้นดูคลิปนี้หน่อยฮะ

นี่พังแล้วนะคุณนะทุบกระจกเนี่ยนะครับ
เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ชายวัยรุ่นพังประตูเข้าไป

เหตุการณ์เกิดที่ร้านช่างโอรับติดตั้งจานดาวเทียม
ซอยวัดพระญาติตำบลไผ่ลิงอำเภอพระนครสิทธิยานะครับ
ภาพจากกล้องวงจรปิดก็จับภาพได้
ชายหญิงซึ่งเป็นแฟนกันลักษณะมีปากเสียง
จากนั้นฝ่ายหญิงเดินร้องไห้
หลบหนีเข้ามาในร้านรับติดตั้งจานดาวเทียม

นานฝ่ายชายก็เดินตามมาในลักษณะอารมณ์โกรธจัดนะครับ
พยายามใช้มือทุบบานกระจก

นี่มีภาพทั้งข้างนอกแล้วก็ภาพทั้งข้างในร้าน
เขาทะเลาะเสร็จแล้วเขาก็มายืนแล้วก็หันหน้าออกไปนอกร้าน

ล็อกประตูไม่ให้มีใครเข้ามาต่อนะฮะ
แต่ว่าท้ายที่สุดฝ่ายชายเขาก็เดินเข้ามาด้วยอารมณ์ที่โมโหนะครับ
ทุบกระจกเนี่ยพยายามจะดึงจะทุบทุบไม่แตกนะครับ
พยายามทั้งทุบตรงประตูแล้วก็ทุบส่วนอื่นของร้านเนี่ยนะครับ
ท้ายที่สุดใช้เท้าถีบบานประตูจนแตกครับ
สุดท้ายฝ่ายหญิงก็ยอมเปิดประตูให้ฝ่ายชายเดินเข้ามา
แล้วก็ถูกทำร้ายร่างกายนะครับ
เจ้าของร้านซึ่งเพิ่งจะไปเช่าร้านทำธุรกิจ

ซึ่งก็เดินทางมาที่เกิดเหตุนะครับ
เรียกชายวัยรุ่นซึ่งเช่าห้องอยู่ใกล้กัน
ลงมาเจรจาเรื่องความเสียหาย
แต่อีกฝ่ายปิดประตูไม่ยอมลงมาฮะ
จึงเข้าแจ้งความที่สพพระนครสิทธิยา
แต่ตำรวจยังไม่รับแจ้งความ

ให้ไปขอใบมอบอำนาจจากเจ้าของก่อน
คือตัวเจ้าของร้านกลับกลายเป็นว่าต้องยุ่งยากอีก
ต้องไปขอใบมอบอำนาจอีกจากเจ้าของตึกเนี่ยนะครับ
นายดานัยซึ่งไม่รู้จักผู้ก่อเหตุมาก่อน
รวมทั้งผู้หญิงเป็นการไม่รู้จักทั้งผู้ชายและผู้หญิงเลยนะ
ฝ่ายหญิงเป็นเพื่อนกับลูกจ้างในร้านเท่านั้นเอง
โดยคุณดันัยก็นำคลิปโพสต์ลงเฟซบุ๊ก
จึงถูกผู้ก่อเหตุข่มขู่อีกนะ
อ้างว่ารู้จักกับผู้มีอิทธิพลในจังหวัด
ไม่เคยกลัวใครแถมยังโพสต์ภาพอาวุธคมคู่
สร้างความหวาดกลัวให้กับเจ้าของร้านจานดาวเทียม
รวมถึงครอบครัวด้วยบอกว่าไม่ปลอดภัยหรือเปล่า
ถ้าอยู่ตรงนี้ก็เลยจะเข้าร้องทุกข์ที่ศูนย์ดำรงธรรม

ตัวผมเองร้านผมเองก็ไม่รู้อิโนอิเน่อะไร
ปรากฏว่าร้านถูกทุบทำลายไปซะ
ก็ต้องแจ้งความตามระเบียบนี่แหละฮะ ค่ะ